สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันชิสาอธิบุญญาโชคค่ะ
จะทำให้หกสิบจังหวัดมีฝนตกหนักถึงหนักมากค่ะ
จะมีพื้นที่ใดบ้างตรวจสอบและเฝ้าระวังกันนะคะ

ก็กระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างทั่วประเทศไทยค่ะ
ถ้าภาคเหนือก็แทบจะทุกจังหวัดนะคะ
โดยเฉพาะจังหวัดที่ติดกับภูเขาและติดกับชายแดน
เนื่องจากมีต้นไม้ที่เป็นพื้นที่รับน้ำนะคะ
ภาคกลางทุกจังหวัดภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้
โดยเฉพาะภาคใต้ตอนบนคือฝั่งประจวบคีรีขันสุราธานี
พังงาชุมพรระนองและภูเก็ตนะคะ
จังหวัดดังกล่าวต่อไปนี้ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลัน
น้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มกันด้วยนะคะ
จะเห็นว่าพื้นที่สีแดงบริเวณภาคใต้นี้นะคะ
ก็คือพื้นที่ที่แสดงให้เห็นว่ามีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ
ซึ่งเป็นลมประจำฤดูมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ
จึงทำให้ภาคใต้นั้นจะมีฝนตกชุก
สิ่งที่ตามมาก็คือคลื่นในทะเลนะคะ
คลื่นฝั่งอันดามันจะมีความสูงมากกว่าสามเมตร
ชาวเรือต้องงดเดินเรือในระยะนี้
สังเกตจากสีค่ะถ้าเป็นสีม่วงนั้นคือคลื่นสูงหนักมากนะคะ

อยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทะเลนะคะ
ฝั่งอันดามันจะมีคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
ส่วนฝั่งอ่าวไทย สองถึงสาม เมตรนั่นเองนะคะ
มาดูกรุงเทพมหานครกันบ้างนะคะ
โดยรวมแล้วสัปดาห์นี้นะคะฝนยังเยอะอยู่นะคะ
โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่
ส่วนอุณหภูมิความร้อนไม่มากนะคะอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสค่ะ

ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของสุขภาพ
รวมถึงโรคภัยที่จะมากับฝนด้วย
ดูแลสุขภาพกันนะคะสวัสดีค่ะ